ท่านผู้ชมครับกรณีของงานบวชวัดสิงห์ที่กระทบไปถึงนักเรียนมัธยมโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ที่เขาสอบแกดแพ ทกันฮะจนกระทั่งถึงขั้นต้องห้ามใช้เสียงเข้าไปก่อเหตุรุนแรงกัน ยังคุยกันอยู่เลยนะตอนนั้นนะว่าเออตกลงงานบวชควรจะใช้เสียงไม่ใช้เสียงอะไรยังไงเนี่ย ใช่ ถูกต้องฮะคราวค่ะ ค่ะ ผ่านไปไม่กี่วันค่ะ มีอีก แล้วค่ะเนี่ย นี้เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะฮะ มี
น้องๆที่เขาเป็น นิสิตของมหาวิทยาลัยนะครับ ได้โพสต์คลิปคลิปนี้นะครับ เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนะฮะได้โพสต์คลิปบอกว่างานบวชเนี่ยโอ้โหเสียงดังมากเลย เห็นไหม ค่ะ เขาบอกว่าเป็นชุมชนแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต อืม ใช่เนี่ยเหมือนกับถ่ายจากบนหอพักของเขา อืม
สอบกันไงช่วงนี้ บอกไม่มีสมาธิสอบเลย อืม เสียงมันมาแบบเนี้ยนะเนื้อหาใจความเนี่ยก็บอกว่าอยู่ที่หอพักนะ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเสียงจากงานบวชเนี่ยได้ยินมาถึงห้องเลย อ่านหนังสือเตรียมสอบกันเนี่ยสอบกลางภาคเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ข้อความเนี่ยบอกว่าเพลงลูกทุ่งที่ส่งเสียงดังไปทั่วทั้งละแวกใกล้เคียงกับม.ธรรมศาสตร์เป็นการเปิดเพลง
งานบวช ซึ่งจะมียาวนานไปจนถึงวันจันทร์ นั่นหมายความว่าเพลงก็อาจจะส่งเสียงยาวนานไปจนถึงวันจันทร์เช่นเดียวกันที่สำคัญมหาวิทยาลัยกำลังจะสอบมิดเทอมและจะอ่านหนังสือกันยังไง ไม่เข้าใจว่าการบวชในลักษณะนี้มันจะได้รับผลบุญเท่าไหนกันญาติโยมสนุกสนานกันแต่ขณะเดียวกันก็สร้างความรำคาญให้กับทุกคนในละแวกนั้นบุญกับ

ที่ชื่อชาญวุฒิพวงรัฐเนี่ยพอเห็นคลิปเห็นข้อความจากเด็กธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต เรื่องโอ้โหไม่ไหวเสียงเพลงงานบวชดังเหลือเกิน อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเขาโพสต์บอกว่าข้องใจอะไรก็ว่ามา กูเด็กเชียงรากมาที่หลังอย่ามาทะลึ่งให้รู้จักบ้างว่าอะไรคืออะไร แอืม ค่ะ ล้วก็ ถ้อยคำหยาบคายตื้อตืดตื้อตัดเอาเป็นว่าท้าตี อืม
เดี๋ยวเรื่องต่อมาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะทีนี้พอเกิดตรงเนี้ยมันกลายเป็นปัญหาระหว่าง
นักศึกษาธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตกับคนในชุมชนขึ้นมาทันที
อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะนะก็เป็นเด็กที่เขาอยู่หอแล้วกัน
แล้วเขาจะอ่านหนังสือสอบเนี่ย เหตุการณ์นี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปดูนะครับว่าเออตกลงมันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ชุมชนที่ว่าคือชุมชนคุ้งผ้าพับ
อยู่ที่หมู่สิบเอ็ดตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ชุมชนแห่งนี้ตั้งอยู่ฝั่งด้านหลังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับแบบนี้นะฮะ
อ่าเราไปเจอกับนายสุชาติพุ่มแพร่เป็นลุงของพระที่บวชเลย ค่ะ
งานบวชเลยเนี่ยที่มีเครื่องส่งเครื่องเสียงส่งเสียงมาเนี่ยนายสุชาติเล่าถึงเหตุการณ์วันที่นักศึกษามาบอกให้ลดเสียงลง
พร้อมกับอธิบายเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้นักศึกษาที่มาเช่าหอพักที่นี่
ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในชุมชนนะ เมาส่งเสียงดังก็มี
เมาแล้วขับรถชนชาวบ้านแล้วหนีก็มีแต่ชาวบ้านก็ไม่เคยเอาเรื่อง
เมาแล้วขับรถขี่รถตกคลองชาวบ้านแถวนี้ทั้งนั้นแหละที่เข้าไปช่วยเหลือ
ค่ะ แต่พอชาวบ้านจะจัดงานอย่างงานบวชเนี่ย
ต้องมีเครื่องขยายเสียงก็เปิดแค่ไม่กี่วัน แล้วไม่ได้เปิดตลอดทั้งวัน
มีเว้นช่วงเวลาตั้งหลายชั่วโมง ไปดูเลิกบวชมาแล้ว
มันเลื่อนไม่ได้ เลื่อนไม่ให้ตรงกับช่วงสอบของเด็กไม่ได้
การจัดงานบวชก็สืบทอดกันมาช้านานแล้วพ่อแม่รอคอยมายี่สิบกว่าปี
ลูกชายจะบวชให้แค่นี้เข้าใจซึ่งกันและกันบ้างไม่ได้เหรอ
ก็วันนั้นเขามาด้วยอารมณ์ความโกรธเลอะ
อารมณ์อะไรก็ไม่ทราบนะ เขามาถึงก็บอกเขาว่าโอ้โห
เปิดเครื่องเสียงกันดังจัง เขาจะอ่านหนังสือสอบ
เขาสอบเขาอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลย ทางผมก็บอกว่า ก็เบาให้อะ
เขาก็ขับรถกลับไป แล้วก็ถอยหลังย้อนมากลับมาขอโทษว่า
เขาใช้อารมณ์รุนแรงไปหน่อย แล้วเขาบอกว่าเขาอยากมารวมงานด้วย
ประเพณีบ้านประเพณีบ้านเขาไม่มีแบบนี้ ผมก็ถามเขาเลยว่าไอ้หนุ่ม
เองคนที่ไหน เขาตอบมาคนกรุงเทพผมก็เลยไม่คุย
เพราะชาวบ้านแถวนี้ ส่วนมากประเพณีเนี่ย
เขาจะจัดงานกันถึงสามวันสี่วัน วันแรกคือวันศุกร์ดิบ
แล้ววันกินเลี้ยงแล้วก็เช้าบวชอีกหนึ่งวัน
ชุมชนคุ้งข้าวพับนี่ อยู่กันมาร้อยกว่าปี
แต่ว่าหอพักนี่เพิ่งมาสร้างได้สี่ห้าปี
สร้างแต่ความเดือดร้อนให้ชาวบ้านคือกินเหล้าเมากันทั้งคืน
เดิน แย่หมามั่งบางทีก็ขับรถตกคลอง
บางทีก็ขับรถชนคน รถป้ายแดงออกมาได้วันสองวัน
ก็ชนต้นไม้ ผมก็ยังเคยไปช่วยเขาขึ้นมา
แต่เวลาชาวบ้านจัดงานอะไรไม่ได้เลยแถวนี้
งานศพยังบอกว่าเครื่องเสียงดังจะสอบ
ปีหนึ่งผมไม่ผมไม่ทราบนะว่านักศึกษามันสอบกันกี่

พอจัดงานอะไรนักศึกษาจะอ้างสอบอย่างเดียว
แล้วคนเวลางานศพเนี่ยโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลย
ความเจริญไม่ได้เข้ามาช่วยให้ชาวบ้านดีขึ้นมาเลย
มีแต่มาสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน นักศึกษาเมา
เดินกันเกินการทั้งคืน แล้วผับแถวนี้ก็เยอะแยะ
กินเหล้ากันเลิกตีสามตีสี่บางทีก็ยันสว่าง เนี่ยแค่ในในในเนี้ยนะ
มีร้านเหล้ากินกันทั้งคืนเพราะเช้าไปผมยังเห็นนั่งกินกันอยู่เลย
นักศึกษา มาบอกกับพ่อพ่อพระนะบอกว่า
ชาวบ้านแถวนี้เป็นอะไรนะชุมชนชั้นต่ำ
คุณเป็นคนเปล่า นักศึกษาเป็นคน ผมก็เป็นคน
อืมนี่คือในมุมของทั้งชาวบ้านและในฐานะลุงของพระที่บวช
ทีมข่าวได้ไปคุยกับพ่อแม่ของคนที่บวชด้วยค่ะ อ่า
คุณพ่อธวัฒน์พวงปฐุมและคุณแม่ยานิสาพุ่มแพร่
เป็นพ่อแม่ของพระที่บวชน่ะนะคะ
บอกว่าจริงแล้ววันที่จัดงานบวชก็คือ๑และสองมีนาคมที่ผ่านมา
จัดเวทีฝั่งทุ่งนาด้านหลังบ้านช่วงกลางวันเปิดเพลงจริงแต่ไม่ได้ดังจนเกินมาตรฐาน
จัดงานบวชให้ลูกชายก็ไปขอใบอนุญาตใช้เครื่องขยายเสียง
จากเทศบาลเมืองคลองหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนในกระแสโซเชียลที่บอกว่าจัดงานแบบนี้จะได้บุญหรือบาปกันแน่
ทางเจ้าภาพก็เลยบอกว่าไม่อยากให้มองแบบนั้นจบดราม่าสักทีได้ไหม
ไม่อยากจะให้มาแสดงความคิดเห็นสาดกันไปสาดกันมาไม่อยากจะให้ใช้คำพูดไม่ดีต่อกัน
เห็นใจทางพ่อแม่บ้างและพระบ้างพระ

ก็อยู่พระเหลืองพระเหลืองร้อนแล้ว
เพราะเรื่องคอมเมนต์เนี่ยเพราะ คือว่าให้

แล้วครับ เราจะบวชลูกเราก็รอมา
มากว่าจะได้บวชแล้ว

เราเราเราว่าเราก็ได้บุญ

ลูกแล้ว ก็คือเราก็อยากให้จบจบ
ไปไม่ต้องมีอะไรเข้ามาอีกอะไรอย่าง
คอมเมนต์ก็คือจบไปเลยเฟซบุ๊ค
ก็ไม่ต้องไปเฟสไม่ต้องไม่ต้อง
เฟสลงไม่ต้องมาเฟสด่าอะไรกันอีก
ก็คือจบเพราะว่างานบวชจบแล้วคอมเมนต์เฟส

มาพูดแบบว่าชุมชนนี้เป็น
ตลาดล่างชาวบ้านเขาก็เกิดขึ้นเนี่ย

คนเหมือนกันทั้งหมด บางคนที่เป็น

อะไรเขาเข้าไปดูคอม

เขาก็ ต่อต้านไป สู้กันไป

แต่ว่าก็คือเราก็ไม่สาม
ไม่อยากให้มองแบบนั้นจบดราม่าสักทีได้ไหม
เมื่อคอมเมนต์มัน สู้กันอย่าง

มาก็แรงเหมือนกันเข้ามาลาย

ก็ไม่ตอบโต้ผมปิดหมด เรียก
ว่าตัวเองมีการ ศึกษา แต่ก็บล็อกไปเลย
จริงแล้ว เหมือนคนไม่
มีการศึกษามากกว่า

แค่นั้นแหละ มาว่าว่าแถวนี้เป็น
ลาดล่างบ้างอะไรบ้างแล้ว

เข้าไปดูเฟสเขาก็ต้องเกิดอารมณ์
เขาก็ต้องโมโหอะไรอย่างนี้
แต่พอ

นี้ค่ะทางพระเองอะค่ะพระที่

นะคะก็พูดถึงเรื่องนี้นะทีมข่าว

ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยที่มัน

ต่ำเป็นตลาดล่างอะไรแบบ
นี้ไงอืมแต่พระเองก็บอกว่าอยากจะบอกโยมเพื่อน
ว่าอย่าไปโกรธเขาเลยปล่อยเขาไปเดี๋ยว
พวกเขาก็ต้องบวชเหมือนกันพวกเขาก็น่าจะเข้าใจ อย่างอืม
ค่ะส่วนสภาพจิตใจตอนนี้พระน
นทริสบอกว่าจิตตกมากนะคะอืม
เกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยตอนนี้ใจ
ไม่นิ่งไม่สงบเลยตั้งใจจะบวชสิบห้า
วันกลัวเหลือเกินกลัวจะบวชไม่ถึง อืม

มากให้บวชไปให้ครบสิบห้า
วัน นะ ถึงเชื่อผมเถอะ ใจร่ม

ก็ต้องนิมนต์หลวงพี่ปิด

ทั้งแหล่ ทีนี้ค่ะชาวบ้านที่อยู่แถว
นี้ก็เลยบอกว่าจบเถอะเออ

ก็จัดเสร็จไปแล้วจบแล้ว อืม
แต่มันจะจบหรือเปล่าสิเพราะว่าคือล่าสุดเนี่ยพอมันมีกรณีระหว่างนักศึกษากับทางกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ใช่ไหม
ถึงท่านใช้แฮชแท็ก save เชียงรากอย่างเงี้ยอ่า
ก็กลายเป็นว่าทางเพจของ ทาง มหาสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ
ได้โพสต์ข้อความขอให้นักศึกษาที่ได้รับผลกระทบส่งข้อมูลหลักฐานมาให้หลังจากมีกลุ่มวัยรุ่นแล้วไปใช้คำว่าเด็กแว้นด้วย
มีกลุ่มวัยรุ่นเด็กแว้นมาข่มขู่นักศึกษา โดยระบุว่าได้ดำเนินการติดต่อไปยังผู้เกี่ยวข้องผู้เสียหายและผู้ได้รับผลกระทบจากกรณีดังกล่าวแล้วอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการอะไรประมาณอย่างนี้
กลุ่มคนในพื้นที่ก็บอกอย่ามาเรียกเขาว่าเด็กแว้นได้ไหม

เพราะอันนี้เป็นเพจของสภานักศึกษาธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเขาไง
ใช้คำว่าจากกรณีเด็กแว้นได้ข่มขู่นักศึกษาแบบนี้
ซึ่งเขาบอกเขาไม่ใช่เด็กแว้นไง
ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าจะต้องมีคนเข้ามาดูว่าเออจบกันจริงได้ไหม
แล้วทีนี้คนก็อาจจะแปลกใจว่าอ้าวเห็นบอกคุณชัดชาติสิทธิพันธ์
บอกว่าเนี่ยสองทุ่มคืนนี้เดี๋ยวจะไปคุยกับน้อง

นั่นน่ะสิเป็นเป็นอย่างนี้ฮะมันเกี่ยวเลยครับ
เพราะว่าย้อนกลับไปคนที่โพสต์เฟซบุ๊กตอบโต้
นักศึกษาที่โพสต์คลิปว่างานบวชเสียงดังอะ
ที่เป็นเฟซบุ๊คชื่อชาญวุฒิภวงรัฐ
ที่ถึงขั้นว่าโอ้โหท้าเขาออกมาเจอกันเนี่ย
ปรากฏว่าเป็นหนึ่งในทีมผู้สมัครสอสอปฐุมธานี

ใช้คำรุนแรงกับน้องนักศึกษา
ขอโทษจากใจจริงและขออย่าไปเอ่ยถึงบุคคลที่๓
และพรรคเพื่อไทยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้นทุกอย่างถือว่าเป็นความผิดของผมคนเดียว
ขอโทษจากใจจริง แต่ดูเหมือนว่าทางพรรคเองก็ร้อนใจว่าเออเรื่องนี้ต้องไปเคลียร์ ค่ะ
ใช่ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็โพสต์ข้อความเหมือนกันบอกว่า
ถ้าเป็นสมาชิกพักเพื่อไทยจริงเดี๋ยวจะตรวจสอบและดำเนินการให้
นี่เป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจใช่แล้วก็บอกเลยว่าคุยกับน้องแล้วด้วย
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะโพสต์นี้นี่ค่ะบอกแม่หน่อยได้คุยกับน้องแล้ว
นี่ค่ะคุณชาติชาติบอกเดี๋ยวสองทุ่มจะไปคุยกับน้องด้วยทำความเข้าใจกันนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดนะครับนายสุภชัยนพขำ ผู้สมัครสสปทุมธานีเขตสองของพรรคเพื่อไทย
บอกว่าได้ทราบข่าวแล้วต้องขอโทษทุกคนแล้วก็น้องนักศึกษาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เสียใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ที่นายชาญวุฒิภวงรัฐได้พูดและโพสต์แบบนี้ไป
ขอแจ้งให้ทราบว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นายชาญวุฒิภวงรัฐเป็นเพียงแค่ทีมงานที่มาสมัครเป็นคนช่วยเดินแจกบัตรแนะนำตัวเท่านั้น
และได้ว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วและให้ออกจากทีมงานโดยทันที
ตอนนี้ไม่ว่านายชาญวุฒิภวงรัฐจะไปแจ้งความดำเนินคดีหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่
จะไม่ให้การช่วยเหลือใดทั้งสิ้น